กัดเฮงกับหมอไก่วันนี้พาไปที่วัดนาคปรก
บอกเลยวัดนี้กำลังเป็นที่นิยมมากของเหล่าบรรดาสายมู
ทำไมเขาถึงฮิตทำไมเขาถึงนิยมติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัด
วัดที่หมอไก่ยืนอยู่นี้คือวัดนาคปรกค่ะ
ที่วัดนี้มีที่ให้เรามูเยอะมาก
แต่ที่หมอไก่จะพามามูในวันนี้เป็นพิกัดลับที่หลายคนยังไม่เคยรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะหมอไก่ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่วัดนาคปรกนะคะ เรามาไม่ผิดวัดอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังของหมอไก่นี้นะคะก็คือนาคีค่ะ ซึ่งนาคีก็คือนาคผู้หญิงนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่หรือความรักต้องมาขอพรจุดนี้เลยนะคะ
ด้วยความที่วัดนี้นะคะ ชื่อวัดนาคปรกค่ะ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดนี้นะคะ จึงเป็นปางนาคปรกทั้งหมดเลยค่ะ
แม้แต่พระสังกระจายนะคะยังเป็นแบบนาคปรกเลยค่ะคุณผู้ชม
และอีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะที่มาวัดนี้ห้ามพลาดเลยค่ะนั่นก็คือการมาขอพรกับหลวงปู่ชูค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะเขาจะมาขอพรในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ลับการขอพรง่ายเลยนะคะก็คือให้คุณผู้ชมค่ะสักการะด้านหน้าและไปขอพรด้านหลัง
ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนโดนดูดเข้าไปเนี่ยแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ในคำอธิษฐานของคุณแล้วค่ะ
และเราก็มาถึงพิกัดเฮงลับของเรานะคะ นี่ก็คือวิหารหลวงพ่อโตค่ะ
น้อยคนนักจะรู้จักนะคะเพราะว่าที่นี่ค่ะอยู่ในพิกัดที่ลับตาคนนะคะ
แต่บอกเลยว่าถ้าใครได้มีโอกาสมาไหว้มาขอพรที่นี่ความปังจะบังเกิดแน่นอนค่ะ
ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ดีหรือว่าดวงตกการงานไม่ปังเงินไม่เข้ากระเป๋านะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณผู้ชมค่ะต้องมาไหว้หลวงพ่อโตองค์นี้เลยนะคะ
หลวงพ่อโตองค์นี้ค่ะมีประวัติยาวนานสร้างมาตั้งแต่ร้อยปีก่อน
ตอนแรกไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะแต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ
คนสมัยก่อนเนี่ยเขานิยมที่จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตองค์นี้ค่ะ
แต่ว่าภายหลังนะคะหลวงพ่อโตเนี่ยท่านให้โชคให้ลาบมากจนเกินไปนะคะ
ก็เลยมีการสะกดหลวงพ่อโตค่ะด้วยตะปูทั้งหมดห้าดอก
ถ้าใครนะคะที่อยากจะปรับให้ดวงชะตาดีขึ้นต้องปิดทองหลวงพ่อโตทั้งหมดห้าจุดด้วยกันนะคะ
ก็จะมีบริเวณหน้าผากสองจุดนะคะเข่าสองจุดและกลางหลังอีกหนึ่งจุดค่ะ
และอีกหนึ่งจุดนะคะที่สำคัญเลยค่ะก็คือเป็นพระพุทธรูปอีกองค์นะคะเป็นหลวงพ่อใหญ่ด้านหลังค่ะ
คุณผู้ชมต้องเอาทองคำเปลวนะคะอีกหนึ่งแผ่นค่ะมาปิดบริเวณมือของท่านค่ะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
และคุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะเป็นผู้หญิงค่ะให้มากราบขอพรนะคะองค์หลวงพ่อโตที่ด้านซ้ายนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ชายนะคะให้กราบขอพรองค์พ่อโตที่ด้านขวานั้นเลยค่ะ
ใครที่ยังแก้ดวงไม่หนำใจนะคะอยากจะเกิดใหม่อยากจะเปลี่ยนดวงชะตานะคะ
เดี๋ยวหมอไก่จะพาคุณผู้ชมไปลอดใต้โบสถ์โบราณศรีอยุธยากันค่ะ
รับรองว่าพอรอดปุ๊บดวงชะตาดีเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีหาโอกาสในการมาทำบุญที่วัดนาคปรกแห่งนี้นะคะ

หากคุณมีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญหรือว่ามาถวายสังกฐานสักครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยนะคะ
ไหว้พระการทำบุญก็เหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจ
แต่สุดท้ายนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดนาคปรกได้
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

ขอบคุณหมอไก่ฮะ
ค่ะจริงวัดนาคปรกก็เป็นอีกหนึ่งวัดเนาะ
ที่สายมูหรือว่าใครหลายคนนิยมไป
เพราะฉะนั้นมีโอกาสแวะเวียนกันไปนะจ๊ะ